คนนี้บอกเลยปกตินะคุณผู้ชม
ยุคนี้สมัยนี้เล่นคู่กับนางเอกเนี่ย

แต่ว่านุ่มปังปอนอัครวุฒิค่ะ
มีละครเรื่องใหม่หลายบทบาทเข้ามาแล้วนะ

เป็นแบบแนวชายรักชายแต่คนก็ชอบนะ
เอาจริงมันก็น่ารักนะบทแบบนี้
แต่ว่าเห็นว่าพอได้บทชายรักชายมา

ส่วนเรื่องหัวใจกับแฟนสาวนอกวงการ
มีแฟนนะจ๊ะแฟนเป็นผู้หญิงค่ะรักกันดีหวานกันดี

ปอนบอกเอาจริงพี่กลัวอาถรรพ์
เลขเจ็ดอยู่เหมือนกันเอาไปฟังปังปอนหน่อยจ้า
มีภาพเลยนะเจ็ดปีผ่านไป
ส่วนตัวผมรู้สึกว่าคนติดภาพเยอะไปแล้ว

กลายเป็นคนอื่นไม่เชื่อในสิ่งที่เราเป็นตัวนั้น

ซึ่งแบบผ่านมาแล้วปีนึงสองปีอะไร

เจ็ด กลัวไหมจะเข้าปีที่เจ็ดแล้ว

การรับมือไม่เป็นการแก้เคล็ด